เยอะด้วยแหละนะ แต่ละคร อ้าววันนี้นะคะมาดู
ข่าวแรกกันค่ะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ อยู่ที่หน้าหนึ่ง แห่จองเหรียญรัชกาลที่ เก้า รอบสองนะคะ อืม อืม
เหรียญทองแดงนั้นหมดภายใน สิบห้า นาทีไม่เหลือเลยค่ะ นี่คือการจองนะคะไม่ได้ แม้แต่เหรียญเดียว
ยังไม่ได้ซื้อนะคะเปิดให้จองค่ะคนแห่จองเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ในหลวงราชการที่ เก้า อย่างล้นหลาม แม้ว่าเปิดจองไปรอบที่ สอง แล้ว แต่ว่า สิบห้า นาทีแรกเท่านั้น
เหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายก็หมดเกลี้ยงค่ะกรมธนารักษ์นั้นเปิดให้จองเหรียญที่ระลึกในโอกาส
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษเพิ่มเติมเป็นรอบที่สองในวันที่ สิบแปด กันยายนนะคะเป็นวันแรก
ปรากฏว่าประชาชนให้ความสนใจเดินทางมาจองกันอย่างคึกคัก
อย่างที่ธนาคารกรุงเทพนะคะเปิดจองได้แค่สิบห้านาทีเจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดรับจองค่ะ
เพราะว่าเหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายนั้นหมด แล้วก็ไม่ต่างจากธนาคารอื่นๆนะคะ พอยอดจองครบตามกำหนดก็ต้องปิดนะคะ สร้างความผิดหวังให้กับคนที่มาจองเหรียญทองแดงไม่น้อย ขณะที่บรรยากาศในการจองเหรียญที่ระลึก งานถวายพระเพลิงเนี่ยนะคะ ที่ต่างจังหวัดนั้นทุกจังหวัดว่าจะเป็นอิน หมดเลย อืม
เหนืออีสานใต้กลางคนแห่ไปจองคิวยาวมากเพื่อรับบัตรจองค่ะ
โดยเฉพาะที่สำนักงานธนารักษ์จังหวัดนครราชศรีมาไปนอนรอตั้งแต่ตี
สอง พอสำนักงานเปิดปุ๊บสิบนาทีหมดเลยเหรียญทองแดงพรมดำพ่นทรายก็
ถูกจองเกลี้ยงเช่นเดียวกับที่สำนักงานธนารักษ์
จังหวัดขอนแก่นใช้เวลา ยี่สิบ นาทีหมดเหมือนกันค่ะ
ความคืบหน้าในการผลิตกระสาปหมุนเวียนรัชกาลที่สิบ
เพื่อนำมาทดแทนเหรียญราชการที่เก้านะคะ

ขณะนี้ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต

ขั้นตอนต่อไปนั้นทางกรมก็จะนำเรื่องดังกล่าว

ตามพระราชบัญญัติพรบเงินตราของกรมธนาลักษณ์ค่ะ
ซึ่งต้องนำเรื่องดังกล่าวนั้นเสนอต่อคณะรัฐมนตรี
ให้พิจารณาตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนเหรียญกระสาปหมุนเวียนรัชกาลที่เก้านั้น
กรมธนารักษ์ขอยืนยันว่ายังสามารถใช้ทอนเงิน

เนื่องจากทางกรมจะค่อยผลิตเหรียญใหม่เข้าไปทดแทนเหรียญเก่า
เพื่อรักษาสภาพคล่องและป้องกันเหรียญกระสาปขาดตลาด
ดังนั้นประชาชนไม่ต้องกังวลกับเหรียญกระสาปที่จะขาดตลาดนะคะ

ก็ต้องมีการเตรียม อย่างที่เราบอกว่าเปลี่ยนรัชสมัย
นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นธนาบัตรหรือเหรียญเราก็จะเริ่มเห็น พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่สิบมากขึ้น ค่ะก็จะมีเริ่มมี แต่ระยะ
ระบบนั้นก็น่าจะ อืม สักปีอะ สักเป็นปีอยู่แล้วกว่าที่เราจะเห็นแบบสมบูรณ์แบบว่าเปลี่ยนจาก เออพระบรม ใช่

มาเป็นราชการที่สิบเพราะฉะนั้นอีกหน่อยธนบัตรที่เป็นราชการที่เก้า

ดิฉันจะเก็บที่เป็นแบงค์ใหม่เก็บ

เขาถ้าเป็นใหม่เอี่ยมไม่มีรอยพับอะนะ

บางอันบางเลขมีมูลค่าเท่าไหร่ก็อีกหน่อยก็จะเป็นเรื่องที่ไว้เล่าต่อลูกหลานฟังแล้ว
ตอนนี้ เวลาไปดูเหรียญของราชการที่ห้าแล้วแบบโอ้โหกี่ปีเนี่ย

หมายถึงก็ที่เขาเก็บไว้ไง
ตอนนี้วันนี้เป็นข่าวอีกหนึ่งข่าว
ว่าดาราโดนจับเรื่องยาเสพติดนะฮะ
ก็อย่างที่บอกกันว่าเอมมี่
ถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณเกือบสิบปี
ที่นางเล่นเป็นแม่มาแม่มาทางช่องเจ็ดสี
เป็นละครเย็นที่ทำลายสถิติตอนมากที่สุด

เกินร้อยประมาณเกือบสองร้อย
พี่โหน่งวสันเล่นเป็นนายพรานผมแดง

เพราะนางวิ่งเข้าป่าไม่ไหวพี่โหน่ง เขาถ่ายตลอดเนาะถ่ายตลอด

เป็นสถิติละครเย็นเลยล่ะว่า
ดาราบางคนตั้งตัวได้

จนในที่สุดดวงของคนเรา
เมื่อมันถึงสุดมันดังสุด

เป็นข่าวดังมากเกือบตายสมองบวมต้องผ่าตัด
สมองเงินที่ทำงานมาไปรักษาตัวเองหมด

แต่ในระหว่างนั้นเมื่อก่อนมันจะมีซ้อเจ็ด
ซ้อเจ็ดก็จะมีอักษรย่อมาบอกว่า
ดาราที่ตอนนี้เล่นบทไม่ใช่คน

ดาราสาวธิดาวานอนเนี่ย

ขณะที่กำลังตั้งวงผีไอซ์เลยฮะ

ชุดจับเนี่ยยืนยันสารภาพว่า
มีสารภาพว่าเป็นผู้ค้ามาแล้ว

ร่วมกันกับครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่ง

จากการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่คราวนี้เป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง พี่
แล้วก็เป็นคนที่แบบนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเข้าจับกลุ่ม
นางสาวอามาเรียจาคอปหรือเอมมี่
นี่คือแฟนเขา ใส่หมวกนี่คือเอมี่
ถูกจับกลุ่มระหว่างนั่งเสพยาไอในบ้านพักเลยคุณ
มันควรจะเป็นที่ที่ปลอดภัยสุดถูกต้องไหม
ปรากฏว่านางโดนจับคาบ้านพักเลย
นะแถวเขตสายไหมกรุงเทพพร้อมของกลางเนี่ยยาไอซ์เจ็ดสิบกรัมยาอีอีกจำนวนสิบหกเม็ด
พร้อมของกลางยาไอศูนย์จุดหกกรัมนะฮะ
บริเวณปากซอยสุคลธวัฒน์สิบเจ็ดเนี่ย
จากการสืบสวนปุ๊บเขาก็ขยายผลไปว่า
เจ้าหน้าที่งานสายตรวจสองกองกำกับการสายตรวจ
จึงไปจับกลุ่มที่ผู้ชายเขาอ้างว่าไปซื้อมาจากคนนี้
ไปจับกลุ่มมา คือเรื่องของเรื่อง ไปจับคนได้คนหนึ่ง เมื่อจับได้ปุ๊บ ต่อมาอีก
ไม่ได้เจาะจง ไม่ได้เจาะจงเมื่อกี้ที่เราถามว่า
สรุปแล้วเนี่ยบ้านมันน่าจะปลอดภัยที่สุด
ปรากฏว่าคนที่เขาไปขายยาเสพติดให้บอกอ๋อไปซื้อมาจากคนนี้
ตำรวจก็เลยนำสายหนึ่งเก้าหนึ่งบุกไปที่บ้านนี้บุกไปที่บ้านปุ๊บกำลังโอ้โห
เผาบ้านเลยฮะไฟพุ่มกำลังนั่งตั้งวงกันอยู่เลย
จากการสอบสวนนะฮะนายปุณวัฒน์เนี่ยนะหิรันเตชะให้การ
ว่าร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้กับบุคคลทั่วไป
โดยซื้อยาไอซ์มาจากเพื่อนในราคาขีดละ สี่หมื่น บาท
แล้วก็จะนำมาแบ่งขายต่อในราคากำละแปดร้อยบาทได้กำไร
สี่หมื่น บาท ทำ มาแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งปีขีดหนึ่งคือ ร้อยกรัม
ขณะที่นางสาวอามาเรียเปิดเผยว่าตนแค่เสพ
นางบอกว่านางไม่เกี่ยวกับการค้าขายนางแค่เสพเท่านั้น
โดยเพื่อนนอกวงการเนี่ยได้ชักชวนแล้วก็สอนนางให้เสพยา
และตนไม่เคยซื้อยาเองเขาบอกอย่างนี้เลยว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยซื้อยาเอง
ยาที่เสพเนี่ยเพื่อนซื้อมาให้ล้วนโดยเสพมาประมาณสักปีนึงแล้วล่ะ
เนื่องจากตนเองเนี่ยเครียดเพราะชีวิตนางเนี่ยมีปัญหาถาถมเข้ามาใส่เป็นชุดๆๆๆเลย
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะก็เลยมีการแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
วงเล็บเลยยาไอซ์นะฮะไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือยาอี
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายแล้วก็เสพยาเสพติดประเภทหนึ่ง
แล้วก็คุมตัวเป็นผู้ต้องหาฝากขังในสารอา
ญารัชดาต่อไป เดี๋ยวกี่กระทงเนี่ยเสพแล้วมีในครอบครอง
และครอบครองสองสองอย่าง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถ้าจำกันไม่ผิดเมื่อปีที่แล้ว

ไม่มีทางยามาล่อดาราในวงการ
ไม่มีแล้วก็ถามแฟนหนูน่ะขายยาเสพติดหรือเปล่า
และก็ถามอีกว่าหนูหนูเป็นแม่เล้าส่งเด็ก
หรือเปล่าหนูก็ไม่เคยเป็นแม่

ข่าวโทรไปเยอะผู้จัดการนางตอนนี้เซโรงงาน
นางก็เลยตอบว่าปกติเนี่ยจะคุยกันเฉพาะเรื่องงานเท่านั้น

แล้วก็ผู้ชายที่โดนจับด้วยเนี่ยน่าจะเป็นแฟนหรือเปล่า

แต่บ้านเป็นบ้านของเอมมี่
ส่วนหลังจากนี้จะดำเนินการยังไงต่อไป

โยนไปที่ต้นสังกัดเลยผู้จัดการเก่ง
โยนไปที่ต้นสังกัดคือบอร์ดคาส

จากที่นางรักษาตัวตอนนั้น ถูก ที่ว่ารถคว่ำ

แล้วรถคว่ำนี่เกี่ยวกับอะไรเรื่องนี้ไหม ไม่รู้นะ

แล้วเขาก็แบบหลับไปเพราะว่าเขาทำงานเยอะ

ถ้าขับรถเองก็ถ่ายทั้งวันทั้งคืนนี้ก็

แต่เป็นละครที่ดังยังไม่มีใครโค้นลงนะ

ทุกคนก็อยากสังเกตว่าเรื่องนี้จะจบยังไง

เขาก็จบได้นะเขาก็ตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ยังมีนางเอกมาแพมแล้วก็จบได้
แบบอินเสิร์ตหน้ามาก็ปุ๊บแล้วก็ตัดจบได้เลย

เออเหมือนเธอพูดแหละพอขึ้นสูง มันขึ้นสูง ช่วงนั้นดังมากเด็กๆเลิฟมากๆ เขาเอาคืน ดวงแบบถึงว่า

สุดอยู่ตลอดการมันจะต้องมีการจ่ายคืน จริงเข้าใจได้ ตอนนั้น

สมมุตินางเล่นต่อภาคสองป่านนี้นางอาจจะเป็นแบบนางเอกเบอร์ต้นไปแล้วอะ

เด็กชอบมากคือทุกคนร้องเพลงได้อะ

ทุกคนพูดถึงหมดเด็กๆต่างจังหวัด เดี๋ยวเดี๋ยวแอนจี้ขอดูหน้า แองจี้ เจ้าหน้าจะถาก

คิดดูสิว่าไม่มีอะไรอยู่ในมือเลยนะ
นางเอกแบบต้องเข้าโรงพยาบาลนานขนาด

ดูลิงแล้วมาดูช้าง

เป็นเรื่องสลดใจอะนะคะล้มอีกตัวนึงแล้ว
ไฟช็อตช้างป่ากาญจนบุรีค่ะไร่ข้าวโพดเลย
ก็รวบคนขึงรั้วมาดำเนินคดีแล้วนะคะ

ก็เปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
นายภัยทูลอินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าสลักพระ
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะก็รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบ
ช้างป่าล้มตายบริเวณถนนเรียบลำคลอง
ติดกับไร่ข้าวโพดรอยต่อเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
สลักพระหมู่สองตำบลช่องสะดาว
ก็เลยรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
พร้อมกับนำกำลังเจ้าหน้าที่รักษาพันธ์สัตว์ป่า
ตำรวจและสัตวแพทย์จากสำนักบริหาร

ที่เกิดเหตุก็เป็นหลังไร่ข้าวโพดค่ะ
ก็พบซากช้างป่าเพศผู้อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
น้ำหนักราวสี่ตันก็นอนตายขวางถนนเรียบลำคลองอยู่นะคะ
บริเวณช่องท้องต้องบอกเลยว่านอนทับเส้นลวด
ที่เขามีการปล่อยกระแสไฟฟ้ายึดติดกับตะปูก็คือตอกเสาเอาไว้

ตามลำตัวก็มีรอยไหม้เกรียมจากการถูกไฟฟ้าช็อตเป็นทางยาว
เท่ากับเส้นลวดเลยนะคะยาวเลย
โดยมีนายวุฒิโชธค่ะโรจนะโภคปีดา

สัมภาษณ์ไปสอบสวนแล้วเขาก็ให้การว่าตนปลูกข้าวโพดทั้งหมด สิบสอง ไร่
แล้วก็ได้นำเอาลวดที่มีกระแสไฟฟ้าเนี่ยเอามาล้อมเอาไว้
เพราะว่าเขาป้องกันวัวแล้วก็ควายเข้ามากินข้าวโพด
ก็ติดตั้งรั้วไฟฟ้าขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาที่ผ่านมา

แต่เขาบอกว่าเขาปล่อยกระแสไฟฟ้าเพียงหนึ่งร้อยสิบโวลต์เท่านั้น

แต่เขาก็บอกว่ายอมรับไม่รู้เลยเขาบอก
เป็นที่ดินดั้งเดิมหรือว่าเขาได้แพ่วถางเพิ่มขึ้น

เขาก็บอกเขามีทั้งหมดสิบสองไร่ที่เขาว่าอย่างนั้น

ไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าสลักพระทราบแต่อย่างใด
เรื่องนี้ก็หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าสลักพระนะคะ

แล้ว ก็ ปล่อยกระแสไฟฟ้าจนเป็นเหตุให้มีช้างป่าถูกไฟช็อตตายผิด ใช่ไหม
ถือว่าเป็นการล่าสัตว์ป่า
ถือเป็นอย่างนั้นเลยเข้าข่ายนั้นเลย มีความผิด

เพราะว่าเขาตัวใหญ่เขาก็เลยแค่สะดุ้งไม่ได้

ไฟมันต้องแรงมากนะ

ว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนนะคะ

สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อันนี้ก็ต้องมีการผ่าพิสูจน์อีกทีหนึ่งด้วยว่ายังไง นี่เขาเอาร่มมากาง
ท่านผู้ชมฮะตอนนี้สถานการณ์น้ำใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
ถ้าสมมุติเราไปกันที่ ใกล้กรุงเทพอะเลย
แม่น้ำยมจังหวัดสุโขทัยวันนี้รายงานมาด่วนเหมือนกันว่า
ระดับน้ำเข้าสู่จุดวิกฤตแล้ว
ช่วงหน้ามาดูจากสุโขทัยก็จะมานครสวรรค์แล้วใช่ไหม
พิศนุโลกนครสวรรค์เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกัน
แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดตอนนี้ระดับน้ำของคุณเป็นยังไง

เอาละกลับมาสักนิดนึง

พายุอะไรเข้าใช่ไหม อันนี้คือน้ำสะสม เออมีไหม
แต่ที่เราเขาบอกตลอดว่าเราประกาศกันมาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว

จะมีฝนตกทั่วทุกภูมิภาค
ปรากฏว่าหลังจากที่น้ำสะสมสะสมมาเนี่ย
แม่น้ำยมนะฮะรับมวลน้ำจากภาคเหนือ

ทำให้ระดับน้ำตอนนี้คุณดูสิฮะ
ล้นจุดวิกฤตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล้นคอสะพานพระร่วงที่จังหวัดสุโขทัย

ราศดรหลายชุมชนโดนน้ำท่วมสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
ผู้ว่าเนี่ยแน่นอนตอนนี้เมื่อมันมาแบบกระทันหัน
เร่งนำบิ๊กแบ็คแล้วก็กระสอบทรายเนี่ย
เสริมจุดที่แม่น้ำยมจะเข้าทะลักแล้วล่ะฮะ
กั้นถนนก่อน ผู้สื่อข่าวก็หลังจากรายงานว่า
แม่น้ำหรือน้ำเนี่ยมวลน้ำจากจังหวัดแพร่เนี่ย
ไหลมาตามแม่น้ำยมเข้าสู่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะฮะ
ทำให้ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยอย่าง
ต้องบอกว่ารวดเร็วแล้วก็น่าตกใจพอสมควร
แล้วก็ที่สำคัญมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เมื่อเวลาแปดโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ระดับน้ำจากแม่น้ำยมเนี่ย
ล้นเข้าท่วมบ้านเรือราชดรในหลายชุมชน

ชุมชนพระแม่ย่าได้รับความเสียหาย
ถนนหลายสายต้องจมอยู่ใต้น้ำ

บ้านที่อยู่ที่รุ่มก็เรียบร้อย
วางเพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อเป็นการทุเลาก่อนเบื้องต้น
แล้วก็ตอนนี้พยายามทำมันก็ได้ให้เสริมจุดที่แม่น้ำยมจะทะลักเข้ามา

แม่น้ำยมไหลผ่านเพื่อป้องกันไม่ให้มวลน้ำไหลเข้าสู่ที่สำคัญ
ตอนนี้ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เข้าสู่เทศบาล
เพราะว่าตอนนี้ถ้าสมมุติมันปริมาณมวลน้ำมันเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ถ้าเข้าสู่เขตตลาดสดเทศบาลเมืองสุโขทัยเนี่ยนะฮะ
ถือว่าจะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญพัง
ขณะเดียวกันได้ประสานกับกรมชนประธานนะฮะ
ผันน้ำจากอำเภอศรีสัชนาลัยเนี่ยที่จะไหลผ่านประตูระบายน้ำ
เพื่อลดปริมาณน้ำไหลผ่านประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์
บอกเฮ้ยต้องลดปริมาณน้ำหน่อยเพราะตอนนี้มันระบายน้ำเยอะไป
ต้องลดให้น้อยลงนอกจากนี้ก็ยังผันน้ำยมเข้าทุกคลองสาขาก่อน
ถึงตัวเมืองอีกหนึ่งร้อยสามสิบลูกบาทเมตรต่อวินาทีนะพี่

เพื่อลดปริมาณน้ำที่จะไหลผ่านคือยังไงก็แล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่ให้เข้าเขตเศรษฐกิจสำคัญจะต้องกั้นไว้ก่อน
ตอนนี้มันหนึ่งร้อยสามสิบลูกบาทเมตรใช่ไหมครับ

ให้เหลืออยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาทเมตร

นี่คือไม่ฝนไม่ตกเลยดูสิแดดแจ๋เลยอะ

ไม่แต่จริงต้องบอกว่าหลังจากที่ฝนตกหนักในช่วงนี้
ก็ทำให้ที่พื้นที่ดอยสูงอย่างอำเภอพบพระ
จังหวัดตาก็ต้องรับมือกับภาวะอากาศเปลี่ยนแปลง
กลายเป็นแบบนั้นไปอีกนะ หลังจากผ่านเหตุการณ์ฝนตกมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ล่าสุดอากาศได้เริ่มหนาวเย็นลงแล้วค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านอุ้มเปี้ยมนะคะอำเภอพบพระ
อุณหภูมิลดลงเหลือประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสเอง
แล้วก็มีหมอกหนาในตลอดทั้งวันนะคะ

นักเรียนนี่ต้องสวมเสื้อกันหนาวมาเรียนหนังสือกันแล้วนะคะ
ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็รายงานว่าพยากรอากาศประจำเดือนตุลาสองพันห้าร้อย
ก็คาดการณ์ว่าตั้งแต่กลางเดือนตุลา
เป็นช่วงเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวแล้วนะคะ
ลักษณะอากาศก็จะแปรปรวนโดยเฉพาะช่วงกลางเดือน
โดยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย
ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้
แล้วก็ร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคใต้ตอนบน

และบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน
ก็จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นระยะระยะแล้วนะคะ

นี้เนี่ยก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนฝนลดลง
กับมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า
ส่วนภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกหนาแน่นนะคะ
กับจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่
โดยคาดว่าบริเวณประเทศไทยตอนบน
ปริมาณฝนรวมก็จะต่ำกว่าค่าปกติ ห้า
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งปริมาณฝนรวมจะสูงกว่าค่าปกติ

เพราะว่าเบลล่ากับเวียเขาไปหวานที่ชะพาน

เขาถ่ายรูปสวยนะคะทั้งคู่เลย

อะเดี๋ยวกลับมากันฮะกับข่าวใส่ไข่

นี่ที่เขาบอกว่าคนไปดูแหวน
แหวนเพชรบนนิ้วนางข้างขวาของยายา

มั่นหรือเปล่า ทุกคนพูดอย่างนั้นอีก

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยภาพนางเอกสาวยายาอุรัสยาเนี่ย
สวมแหวนเพชรเม็ดโตบนนิ้วนางข้างขวานะฮะ
วันที่ไปดินเนอร์เขาบอกเป็นครอบครัวสองครอบครัวเนาะ
หลายคนสงสัยว่าทั้งคู่แอบมั่นกันแล้วใช่ไหม

ล่าสุดณเดชน์ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่า

แต่ตนก็ไม่ได้เป็นคนซื้อให้ด้วย

ส่วนที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าใส่แหวนนิ้วนางหรือข้างขวา
หรือถือว่าเป็นแหวนแต่งงานใช่ไหม

แม่ก็ใส่อย่างนี้ เขาต้องไปข้างขวา
เขาคงใส่เป็นเคล็ดหรือเปล่า

ส่วนตัวมองว่าพวกเครื่องประดับผู้หญิงก็ซื้อเองได้หรือเปล่า

ทำเป็นเดชอย่ามา

ซื้อมาเถอะซื้อให้เถอะไม่มีปัญหาหรอก

จะเป็นแหวนที่เจ้าตัวซื้อให้ณเดชน์บอกว่า
ตนก็ขอเวลาเป็นเพื่อนพิสูจน์แล้วกัน
ยืนยันว่าตอนนี้ไม่ได้มั่นหมายอะไรกันทั้งนั้นแหละ

เรียกว่าจะมีความฟินมาเสิร์ฟให้แฟนคลับป่ะ

พร้อมกับแม่แก้วแม่ปลาเนี่ย

ใช่ไหมที่เขาไปไหว้พระฮ่องกงกันเนี่ย

ยังจัดแบบว่าภาพความหมายของเอ็นไวน์

ใช่ณเดชน์ยายา เอ็ม วาย แฟนคลับก็กรี๊ดกราดกันไป

ฮ่องกงเขาอยู่ฮ่องกงไง
มาเป็นคนฮ่องกงเหรอลูกครึ่งฮ่องกงเหรอ?

เจมาอ๋อคิดว่าฝรั่ง
เวลาณเดชนยายาไปไหนจะมีเจมมาไปด้วย

แต่เขาก็เป็นฮ่องกงอยู่แล้วนี่เนอะ ถิ่นไงเขาเคยไป
เจมาเป็นมีลกลากอยู่

เอออยู่เอแบก ก็เขาบอกเขาเป็นคนฮ่องกง เขาอยู่
เขาเป็นคนฮ่องกงพ่อแม่เขาเป็นคนน่าจะบ้านเขาอยู่ฮ่องกงอะไรอย่างนี้

เอ๊ะคุณแม่เขาให้ถามแค่ไหนก็ถามแค่นั้น
ไม่ไปยุ่งเรื่องเขาทำไม ก็ไม่รู้ก็ฉันเห็นเอเจเอ
เจอที่เอแบ็ค เจมาน่ารัก เออเอาเอาเอา

คนคู่เหรอคะเบรกนี้ นั่นน่ะสิ
นะก็มีภาพหลัง

นางเอกสาวเบลล่ารานีแล้วก็คุณเวียสุกลวัฒ
เขาแต่งตัวไปเที่ยวห้อง ถูกต้อง
เขาบอกว่าเวียก็ได้เผยภาพเบลล่าลงใน

สาวเบลล่าเองก็ยอมใจอ่อนแล้ว

ก็เหมือนพี่เวียเป็นคนไทยให้อะไรแบบนี้ แต่เป็นอันนี้คือ

เออนะเขาเรียกว่าหวาน
พุ่งกระจายอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ

ฉันก็หวังถึงฉันจะแก่แล้วฉันก็หวัง

อะไรรถเมย์ทำเสียงเวทนาป้ามากเลย

โอมอัชชาพบรักกับสาวเกาหลีใต้

นางนี่ นางเล่นละครอยู่ไหมเธอ
เธอให้ให้ข่าวฉันมาอ่าน

ข่าวเขาก็บอกอย่างนี้ใช่ไหม

หลังจากที่ดูแลรักษาสุขภาพได้หล่อปิ้งขึ้นมาอีกครั้งนะฮะ

ออกมารับแมนแล้วว่าตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้วครับ
กำลังคบหาดูใจอยู่กับสาวเกาหลีใต้
แม้ว่าจะอยู่ห่างคนละประเทศก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าสมัยนี้เทคโนโลยีก้าวไกล สวยเนาะ
สวยสวย อ้วนรังสิตก็มีแฟนเป็นเกาหลีใช่ไหม
เซ็กซี่มากอะเก๋อะ
เกาหลีแท้ๆอย่างเงี้ยเอ้ยโอมโอมออกยอมรับตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้วนะครับก็
เขาคนนี้ชื่อว่าพักจูฮีนะฮะ
เป็นชาวเกาหลีใต้เจอกันห้าเดือนที่แล้ว

ความรักครั้งนี้ไม่ได้เป็นคนจีบเองเป็นคนขี้อายผู้จัดการช่วย
คงไปเล็งแล้วแบบผู้จัดการไปขอเบอร์สิใช่ไหมล่ะเธอ
เขาบอกเขาประทับใจฝ่ายหญิงเพราะน่ารัก
ที่ผ่านมาเขาบินมาเที่ยวที่เมืองไทยตนก็พาไปกินข้าวตามรูปนี้นะฮะ

ทางครอบครัวไฟเขียวครอบครัวคุณโอมก็ชอบ

แล้วเรื่องระยะห่างก็ไม่ใช่ปัญหา

ถลกเออกูจะเอาหลอดฉันจะเอาหลอดไป ฉีดได้ก็ เมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้คุณผู้ชมถามคืนนี้มีมูไนท์ไหม

วันนี้เรากลับมาเหมือนเดิมสี่ทุ่มตรงนะ
ทางไทยรัฐทีวีเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งสี่ทุ่มตรง
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นกุมารทอง

มารทองปรากฏว่าตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวของเขาถือว่าดังที่สุด

ชนบุรี เคยเล่าให้ฟังบอกว่ากุมารทองเนี่ย อ๋อพี่เคยเล่าให้หนู
ไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตสมมุติว่า

ก็ไปสืบร้านต่างๆว่าเขาใส่อะไรบ้างอะไรยังไงยังไงปรากฏกุมารทองเนี่ยเป็นคนพาไปเดินโลตัส
อะไรอย่างนี้เลย เลือกว่าซื้อวัตถุดิบ จนวันแรกนะ ก็อย่าหัวเราะนะ ซื้อวัตถุดิบ เครื่องปรุง ฉันโกรธกุมารทองถ้าฉันเป็นเจ้าของร้าน อีกร้านหนึ่ง ได้ จนวันแรก เปิดร้านปุ๊บขายได้ สองหมื่น บาท
เฮ้ย สองหมื่นบาทเปิดร้านปุ๊บ

คุณจะแบบว่าเสียใจมากๆเพราะว่า เดี๋ยวอีกแล้ว ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พรุ่งนี้วันพุธ วันพุธไม่เจอ
ข่าวใส่ไข่งดหนึ่งวันมีอะไรคะ
ฟุตบอล เออดี สี่ทุ่ม ฟุตบอล เอากุมารทอง
กลับมาเจอกับมูไนท์ทางไทยรัฐทีวีรับรอง